คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าโควิดรอบนี้เนี่ยค่ะนอกจากเรื่องปากท้อง

ความเครียดนี่เกิดขึ้นทุกบ้านนะคะ

เมื่อวานนี้ค่ะโพสต์ยาวเลยใช่นะคะ
แกโพสต์ระบายความรู้สึกนะคะว่าอดเป็นห่วงอนาคตของลูกสาวไม่ได้นะคะ

เป็นลูกสาวที่ตัวเล็กน่ารักน่าดูมากคุณผู้ชม
คือแกบอกว่านะคะไหนจะเรื่องสภาพสังคมเรื่องการศึกษาอีกนะคะ
โดยตอนนี้นะคะก็ได้มีการพูดคุยคร่าวกับภรรยานะคะไว้ว่า
หากทุกอย่างยังไม่ดีขึ้นเนี่ยอาจจะต้องย้ายไปอยู่อเมริกาภายในปีสองปีนี้ค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะวีดีโอสอบถามพี่นัทนะคะ
ซึ่งกำลังเลี้ยงลูกอยู่นั่นแหละค่ะยุ่งอยู่เลยแล้วเมื่อวานที่เราโทรไปหานะคะ
คือต้องจอดรถคุยข้างทางกันเลย
แกบอกว่าที่โพสต์ยาวเนี่ยเพราะว่าเครียดกับโควิดจริงค่ะ
ส่วนแพลนไปอยู่อเมริกาเนี่ยยังไม่ได้ไปตอนนี้หรอกนะ
แต่ถ้าหากมันไม่ไหวจริงนะคะหลายอย่างไม่ดีขึ้น
อย่างเช่นเรื่องวัคซีนก็อาจจะต้องไปแล้วค่ะ
โดยตอนนี้นะคะงานแสดงก็หยุดเกือบหมดค่ะ
เรียกว่ารับผลกระทบแบบเต็มๆเลยล่ะค่ะ คุณนาน่าภรรยาผมเนี่ยเขาก็เขาก็มีเป็นสัญชาติอเมริกันอยู่แล้วไงพอเขาเกิดกับแม่ที่มีสัญชาติอเมริกันเนี่ย มันก็มันก็มันก็แบบว่าทำให้เขามีสัญชาติ
เพราะที่เราขีดไปมันคือซีโนแวคเนี่ย